รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำพาดผ่านอยู่ไปยังทะเลจีนใต้
ดังนั้นบ้านเรานะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออก
มีฝนตกหนักถึงหนักมาก

ถูกต้องเพราะว่าที่ระยองที่ภาคตะวันออก
คือกรมอุตุก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักร้อยละหกสิบ
ส่วนภาพที่เขาแชร์กันเนี่ย คุณผู้ชมอ่าฮะ
คือมันหลายปัจจัยนะฝนตกหนักต่อเนื่องอันนี้ปัจจัยหนึ่ง
แล้วมันมีข่าวมาว่าฝ่ายที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
ที่เป็นเขตติดต่อตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงเนี่ยมันแตก

ทีนี้น้ำก็เลยมาท่วมถนนสายวังตาผินปลวกแดง
เขาบอกว่าน้ำในคลองโอ้โหซัดมาอย่างบ้าคลั่งจริงนะคุณ
กระแสน้ำไหลแรงมากจนน่ากลัวนะฮะ
ค่ะแล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวกันไง

ไม่ใช่แค่ชาวบ้านเจ้าหน้าที่เขาก็ตกใจเหมือนกัน

กลายเป็นว่าเที่ยงคืนตีสองตีสามไม่ได้นอนกันเลย

แล้วหลายพื้นที่ที่จังหวัดระยองนะคะ
ไม่ใช่แค่ที่อำเภอปลวกแดงเท่านั้นนะ
ที่อำเภอบ้านค่ายก็เกิดผลกระทบเหมือนกันค่ะ ครับ
น้ำเนี่ยท่วมขังผิวจราจรแล้วก็ท่วมบ้านเรือน
ครับส่วนนี้ที่อำเภอเมืองอันนี้ภาพสด
สดนะตอนนี้เลยนะฮะเที่ยงกว่าเนี่ย
น้ำยังคงท่วมขังอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง

คือฝนมันตกหนักมาสองวันติดแล้ว

ฝนก็ยังตกต่อเนื่องวันนี้เห็นฟ้าใสแบบนี้
แต่ว่าการระบายน้ำทางจังหวัดต้องเร่งทำนะ
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกค่ะในพื้นที่ระยองมันหลายพื้นที่
อย่างที่ตลาดไผลล้อมสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอบ้านค่าย
ถนนสายบ้านค่ายบ้านบึงหน้าธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรสาขาบ้านค่ายเนี่ย
น้ำสูงสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เขาต้องปิดกั้นเลยนะตรงนั้นไม่ให้รถผ่าน
ส่วนทางด้านในอำเภอบ้านค่ายอย่างนายดารนัยยี่ภู
ก็พาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็กำลังทหารช่วยกันค่ะ

จะเอากระสอบนี้ไปกั้นให้กับชาวบ้านที่ตลาดไผลล้อม
เพราะว่ามวลน้ำมันไหลเข้าบ้านเรือนประชาชน
ส่วนใหญ่เขาพูดเหมือนกันเลยโอ๊ยคือขนของแทบจะไม่ทัน
น้ำมันมาเร็วมากได้แต่ยืนมองตาปริบ
ให้ทรัพย์สินถูกน้ำท่วมไปนะคะ
แต่ทีนี้การช่วยเหลือของทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการที่จะไปเร่งระบายน้ำแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้าน

บอกว่าตอนนี้เหลือไม่กี่พื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่
ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามสถานการณ์ฝนตกและน้ำท่วม
จังหวัดระยองมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณจีรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
มีรายงานจากตำบลทัพมาอำเภอเมืองระยองเชิญครับ

ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดระยองนะครับ
ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่พื้นที่ในอำเภอเมืองเท่านั้นนะครับ
ที่ยังมีคงที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ
เช่นเดียวกับจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะครับ
คือพื้นที่ของตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ

ส่งผลให้รถเล็กนั้นไม่สามารถสัญจรไปมาได้
ชาวบ้านในพื้นที่เองนั้นจะต้องใช้วิธีการเดินเท้า

เพื่อออกจาก หมู่บ้านเพื่อไปจับจ่ายซื้อของใช้

ก็ได้ร่วมมือกับทางหน่วยงานราชการนะครับ
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำให้เร็วที่สุดครับ
หลังจากมีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ
ส่งผลให้มีน้ำไหลทะลักเข้าท่วมฉับพลันในหลายอำเภอ
โดยจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ของตำบลทัพมาและตำบลเนินพระ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
ยังคงมีน้ำท่วมขังบนถนนและไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
โดยตอนนี้ระดับน้ำสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
บางพื้นที่นั้นสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรด้วยกันนะครับ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลเนินพระบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ
เป็นแอ่งกระทะของจังหวัดระยอง
ถ้าหากเข้าถ้าหากเข้าสู่ช่วงฤดูฝน
แล้วฝนตกหนักนะครับน้ำก็จะท่วมทุกปี
แต่มาปีนี้นะครับฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมอย่างรวดเร็ว
จนทำให้หลายบ้านในพื้นที่ตำบลเนินพระและตำบลทัพมานะครับ

แต่ก็โชคดีนะครับที่ฝนปีนี้ไม่ตกต่อเนื่องหลายวัน
จึงทำให้ตอนนี้น้ำค่อยลดลงไปมากพอสมควรครับ
กลางหมู่บ้านก็จะประมาณหัวเข่าโทษนะฮะ
ประมาณหัวเข่าแต่ถ้าท้ายท้ายหมู่บ้านเนี่ยก็จะ เอ่อเกือบถึงเอวละ
เขาตั้งตัวไม่ทันจริงเพราะว่าน้ำน้ำมันมาเร็วนะ
บางบางบ้านเขาไม่มีคนอยู่บางบ้านเขาทำงานกะดึกอย่างเงี้ยฮะ

ผมขนทันนะเพราะผมผมกลางคืนผมอยู่บ้าน
แล้วผมรู้ตัวอีกทีก็ประมาณตีสี่
แล้วก็รีบเอาเอารถออกก่อนเลย
แล้วก็มายกของขึ้นที่สูง
ขณะที่นายประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรีตำบลทัพมาครับ
ได้บอกว่าตอนนี้ได้ระดมคนนะครับเพื่อเร่งเข้าช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้นได้นำเงินไปซื้อข้าวปลาอาหารให้กับชาวบ้าน
ถูกน้ำท่วมจะไม่สามารถออกจากบ้านได้
และยังคงติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ตะบนทัพมาอีกหลายตัวนะครับ
เพื่อเร่งระบายน้ำสู่แม่น้ำระยองให้ไหลลงสู่ทะเลต่อไปครับ
น้ำตอนนี้มวลน้ำมาอยู่ที่หมู่สาม
บ้านหนองมหาดตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง
นะครับ ดังนั้นขณะนี้เราก็ น้ำเนี่ยทรงตัว ทรงตัวแล้วนะมีลดระดับไปเล็กน้อย
ฉะนั้นมาวันนี้คิดว่าน้ำทะเลเริ่มลดลง
การระบายน้ำประสิทธิภาพไหลก็จะไวขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับทางนายกเทศมนตรีตำบลทัพมา
ยังบอกอีกว่านอกจากการสูบน้ำเพื่อช่วยเร่งระบายน้ำแล้ว
ยังคงมีการวางกระสอบทรายเพื่อกั้นน้ำจากคลองทับมา
ไม่ให้ไหลเข้าสู่หมู่บ้านอีกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าตอนนี้ระดับน้ำจะลดลงไปไม่มากนะครับ
แต่ถ้าหากวันนี้ฝนไม่ตกเพิ่มหรือน้ำทะเลไม่หนุนสูงนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่คาดว่าอีกไม่เกินสิบชั่วโมงนะครับ
จะสามารถเร่งระบายน้ำและกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ครับ

ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ